ในเรื่องนี้นะครับผมว่าอยู่ที่ที่ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก่อนอันดับแรกนะ
อันนี้นี่อยู่ในขั้นตอนนะครับ ผมเข้าใจว่าเรื่องแรกก็น่าจะเป็นเรื่องของ
พรรคการเมืองที่จะมาร่วมกันทำงานก่อนนะครับเมื่อมาร่วมกันแล้ว
รู้ทราบว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ก็ต้องให้เกียรติท่านนายกรัฐมนตรีที่จะพูดคุยกัน
ระหว่างพรรคร่วมทั้งทั้งหมดนะครับว่า ควรจะ จัดคนลงไปทำงานอย่างไร
เพราะโจทย์ใหญ่ของรัฐบาล ในระยะต่อไปคือดูแลพี่น้องประชาชน
ที่มีปัญหาอยู่โดยเฉพาะเรื่องปากเรื่องท้อง
เพราะฉะนั้นสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะ จัดคนลงไปทำงานเพื่อตอบสนองประชาชนให้ได้เป็นหลัก
ไม่ใช่เรื่องของ เอ่อ จะมา แบ่งเป็นโควต้าอะไรนะครับในความคิดผม
แต่แต่อย่างอย่างที่ผมเรียนแล้วก็อยู่ที่ว่า ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีและจะพูดคุยกันอย่างไรให้เกิดการลงตัวได้นะครับ
ระหว่างพูดคุยนั้นก็จะมีคนที่ตั้ง เป็น เป็นอย่างที่ท่านทราบเป็นข่าวลือเป็นอะไรกันไปนะครับ
แต่ว่าต้องให้เกียรติท่านคนที่จะเป็นนายก

อืม แรงสนับ
อย่างที่ผมเรียนแล้วนะงานสำคัญคือต้องต้องทำให้ประเทศชาติได้
ยังมีปัญหาอีกหลายอันที่ต้องทำนะครับแล้วก็ต้อง
ทั้ง หลายเรื่องหลายปัญหานะก็ต้องดูความเหมาะสมด้วย
ตัวเราเองก็มีความสามารถแค่ไหนอย่างไรนะ มีอย่างอื่นไหม
ก็นั่นแหละอย่างที่ผมเรียนนะให้ให้เกียรติคนที่จะเป็นนายกที่จะพิจารณาแล้วกัน
แล้วต้องพิจารณาร่วมกับพรรคร่วมด้วยนะครับมันจะได้หมดปัญหา
อย่างอื่นมีอะไรไหม ลมฟ้าอากาศแรงไม่ถามเลยนะ
นะก็ยังว่านะนะแล้วก็อยู่ที่ใครมาเป็นท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านจะเลือกใครยังไงก็มีปัจจัยที่ต้องพูดคุยด้วย
ความเหมาะสมอยากได้อย่างนี้ทางพรรคโน้นเขาก็อยากที่จะมาดูแล
อยากมาทำงานก็ต้องฟังกันนะไม่งั้นมันก็จะ
วุ่นวาย นะ ต้อง เข้าใจ ก็ คือถ้า ถ้าถ้าท่านมีโอกาสได้มาช่วยท่านนายกในตำแหน่งรัฐมนตรีก็ต้องทำงานกับพรรคร่วมอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้น
ไม่ว่าใครต้องเรารู้ว่าต้องเป็นพรรคร่วมแน่นอนรัฐบาลจะเป็นรัฐบาลใครตั้งต้องเป็น รัฐบาลผสมแน่นอน
ก็ต้องทำร่วมงานร่วมกันแน่นอนนะครับ เพราะไม่มีใครได้เสียงเด็ดขาดที่จะจัดตั้งได้
ก็ต้องเป็นพรรคร่วมก็ต้องมาฟังกันนโยบายเขาเป็นอย่างไร
อยากทำเรื่องอะไรและจะทำกันอย่างไร นะต้องต้องไปดู
ตอบนะค่อยพยายามตอบนะ